เรื่องของฟุตบอลชายทีมชาติไทยที่ซีเกมส์ครับ
ท่านผู้ชมครับเพิ่งแข่งจบไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
ปรากฏว่าเราทำได้เอาชนะเจ้าภาพมาเลเซียไปหนึ่งศูนย์นะครับ
เราคว้าแชมป์มาครองเป็นสมัยที่สามติดต่อกันเป็นแชมป์สมัยที่สิบหกนะฮะ
ฟุตบอลชายนัดชิงชนะเลิศซีเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า มาเลเซียเป็นเจ้าภาพครับ
เราแชมป์เก่าแล้วก็เป็นแชมป์สองสมัยครับ
ลงสนามในชุดดำมาเลเซียเจ้าภาพเนี่ย ชุดสีขาวนะฮะ นี่
ลูกนี้เนี่ยน่าจะได้จุดโทษ แต่ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ
นาทีที่ ห้า ครับ พิธิวัตรสุขจิตธรรมกุลโดนกัปตันทีมมาเลเซียทำฟาวล์ในเขตโทษ
นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ เราก็ได้โหม่งจากจังหวะเตะมุม
ผู้รักษาประตูมาเลเซียปัดออกไปได้คุณเขมสอน
แล้วดูลูกนี้เราได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ ชกพลาด
เข้าประตูไปฝนมันตกด้วยก่อนเกม ผู้รักษาประตูมาเลเซียนะฮะ
มูฮัมหมัดบินนาสลี่ก่อนหมดครึ่งแรกนะครับ
เราก็เลยนำหนึ่ง ศูนย์จาก ลูกนี้โอ้ โหนี่กอง เชียร์ไทย เฮกัน ใหญ่เลย Absolute howler. Absolute howler for what I've just said. Has got the pace.
ครึ่งหลังเราก็พยายามที่จะบุกเอาประตูเพิ่มนะครับ

สกัดออกจากเส้นเลย
ไม่อย่างนั้นก็สองศูนย์นะฮะมาเลเซียเขาก็พยายามบุกนะครับ

นี่ฝนมันตกด้วยไง ฟุตบอลก็เลยลื่น ใช่ค่ะ
ที่สุดแล้วหมดเวลาครับ ไทยชนะมาเลเซีย หนึ่งศูนย์
คว้าแชมป์สมัยที่สามของฟุตบอลชายซีเกมส์นะครับ
เป็นสมัยที่ สิบหก ของเราด้วยนะครับ ก็ไปเพิ่มจำนวนเหรียญทองให้กับนักกีฬาไทยในซีเกมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ตอนนี้ไทยอยู่อันดับสองของตารางเหรียญนะครับ
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนนะคะ